วันนี้เราต้องมาอัปเดตข่าวของการสูญเสียของวงการบันเทิงกันก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวยอดบุตรด้วยนะคะ
ที่มีชื่อเสียงในอดีตนะคะได้เสียชีวิตลงในวัยหกสิบปีค่ะ
หลังจากที่นอนเป็นเจ้าชายนิทรานานกว่า สามสิบห้า ปีนะคะ
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุตกจากรถจิ๊บ

เรื่องรักกันวันละนิดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ส่วนพิธีชาปนกิจศพนะคะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ

ทางด้านดีเจชอตสายทิพย์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ
ถึงกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ซึ่งจะมีขึ้นในวันนี้นะคะยี่สิบเอ็ดมีนาคม
จนถึงวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
และจะทำพิธีชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ
ต้องบอกว่าสำหรับคุณอาอโนชาวยอดบุตรนะคะ
ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตนะคะ

ก็ได้ประสบอุบัติเหตุระหว่างการถ่ายทำนั่นเองนะคะ

เพราะว่าประสบปฏิเหตุแล้วก็เลยเป็นเจ้าชายนิทามานานถึงสามสิบห้าปีนะคะ
ติเหตุในครั้งนั้นนะคะทำให้ศีรษะของคุณอาค่ะกระแทกอย่างแรง
แล้วก็ทำให้ก้านสมองได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณอาก็เป็นเจ้าชายนิทราอย่างที่ทราบกันนะคะ
แล้วก็จนมาถึงวันนี้ค่ะก็ได้สูญเสียคุณอาไปแล้ว
แต่เชื่อว่าผลงานของคุณอาที่เคยได้แสดงเอาไว้ก่อนหน้านี้

ใช่แล้วค่ะบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวยอดบุตรมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ